ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะฮะ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาทำงานในวัดกันหมดนะ
วัดช่องลม เป็นสับปะเลอเป็นเจ้าหน้าที่วัดเมื่อคืนนัดมาเคลียร์ปัญหากัน
ชายสองหญิงหนึ่ง สุดท้ายแทงกันตายนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ค่ะ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่เขายืนถกเถียงกันอยู่เนี่ยนะครับ
หน้าโบสถ์วัดช่องลมนะฮะ
ราชบุรีเมื่อคืนนี้ คือหลังจากนั้นเนี่ยภาพมันตัดไป
แต่คนก่อเหตุเสื้อฟ้าเนี่ย เขาอ้างว่าเขาถูกผู้ตาย
ที่เราทำลูกศรสีเขียวเนี่ยนะ จะมาทำร้ายเขาก่อน
เขาเลยเอามีดแทงเข้าไปนะฮะส่วนภรรยาของผู้ตาย
นี่อันนี้ลูกเขาพยายามดึงพ่อเขาไว้นะ
นี่แม่เขาภรรยาก็ยืนดูอยู่ ตอนที่ ผู้ชายคนใหม่เนี่ยนะ
เข้าไปแทงอดีตสามีเนี่ยเธอพยายามเข้าไปห้าม
ก็ถูกแทงถูกฟันไปด้วย ตอนนี้ยังเจ็บหนักเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
แต่เอาเป็นว่ามีคนตายนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ก่อนเกิด
เหตุที่ไปแทงกันตายนะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอำนาจ อึ่งสว่าง
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ คนที่กำลังยืนเคลียร์ปัญหาอยู่ชื่อนายธนง
นามสกุลพยักษ์อายุห้าสิบห้าปี ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะฮะ
ชื่อนางสาวสุมนทาอายุสี่สิบสองเป็นอดีตภรรยาของนายอำนาจผู้ตาย
และ เป็นแฟนของนายธนงผู้ที่ก่อเหตุนายธนงที่เป็นแฟนใหม่นะฮะ
นี่ครับจากนั้นอีกไม่กี่นาทีตรงนี้ฮะ นายธนงก็เอามีดไปแทงนายอำนาจ
นะฮะนี่เป็นหน้าโบสถ์วัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเมื่อคืนนี้นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนี่ครับ แทงกันเจ็บแทงกันตายแล้ว
นายทนงหนีไปนะ ตำรวจก็มานะครับทุกผู้ชมครับ
สพเมืองราชบุรี มาถึงพบว่านายอำนาจนอนเสียชีวิตอยู่หน้าโบสถ์
สภาพศพคือถูกมีดแทงใต้ราวนมซ้ายสองแผล หน้าท้องอีกแผลหนึ่ง
หน้าท้องนี่ไส้ทะลักเลยนะฮะถูกแทงเข้าศีรษะอีกแผลหนึ่ง
ทีแรกยังหายใจรวยรินอยู่แต่ตอนกู้ภัยมาถึงก่อนพยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้ว
แต่ไม่ทันนะฮะเสียชีวิต แล้วตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีมีดหัวตัดยาวประมาณหนึ่งฟุต นี่ฮะตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งเล่ม
ส่วนนางสาวสุมนทาที่เป็นอดีตภรรยาของผู้ตาย แล้วก็เป็นแฟนของผู้ก่อเหตุ
ตอนนั้นก็เจ็บหนักเจ็บสาหัสนะครับถูกมีดฟันเหมือนกันเข้าแขนซ้ายนะฮะ
แล้วไปโดนเส้นเลือดใหญ่ ตอนพยายามเข้าไปห้ามศึกนะครับ อืม
นายธนงคนก่อเหตุหลังก่อเหตุหนีไปนะครับ ก่อนจะกลับมามอบตัวกับตำรวจ
สพเมืองราชบุรีนี่คนนั่งกลางเนี่ยนะฮะที่มีหนวดนี่นะครับ
สารภาพอ้างว่าที่โบสถ์ที่วัดช่องลมเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ย
ถามปัญหาอะไรปัญหารักสามเศร้า เราสามคน
นี่นะฮะ นายธนงบอกว่า ผู้ตายเนี่ย เป็นสามีเก่านะของ
ที่ตอนนี้เป็นแฟนของเขานะนัดมาเคลียร์กันแล้วถกเถียงกันรุนแรง
อ้างว่าผู้ตายมาทำร้ายเขาก่อนจนเขาเจ็บเขาเลยบันดาลโทสะ
เอามีดที่พกติดตัวมา จ้วงแทงใส่เขาจนเขาเสียชีวิต
แต่ว่าทางฝ่ายหญิงเขาก็พยายามเข้ามาห้ามเขาเลยโดนไปด้วย
นายทนงขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
บอกว่าเกรงว่าจะถูกทางฝั่งญาติผู้ตายเนี่ยทำร้าย
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไปนะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องที่ไปทำร้ายเขาบาดเจ็บอีกเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางคนเจ็บมาให้ปากคำก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ก่อนนำตัวนายธนงไปฝากขัง ก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็ยืนยันนะเขาอ้างว่าเขาเป็นเขาทำไปเพื่อเพื่อป้องกันตัวนะครับ
ด้านหลังครับพี่คือตอนนี้มันมันพูดไม่ได้เหรอครับหรือว่า อ๋อมีปัญหา หรืออยากขอโทษหรืออะไรไหมพี่ เราคบชู้อะไรอย่างเงี้ยจริงไหม ได้คบหากับผู้หญิงไหมพี่ อ่าที่เหลือไม่ตอบอะไรเลยนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

มีสองคนที่พยายามห้ามพ่อดึงพ่ออยู่นะครับ
คนหนึ่งอายุยี่สิบสี่คนหนึ่งอายุสิบสี่นะครับ
บอกว่าพ่อกับแม่แล้วก็นายทนงคนแทงคนก่อเหตุเนี่ย
ทั้งหมดเป็นอดีตพนักงานของวัดช่องลม
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ พ่อกับแม่เขานะ
ก็คือนายอำนาจที่เสียชีวิตกับนางสาวสุมนทาที่บาดเจ็บสาหัสอยู่
เริ่มมีปัญหากันตั้งแต่เมื่อสองเดือนก่อน
ถามว่าปัญหาเรื่องอะไรก็ปัญหาเรื่องที่นายทนงเนี่ย
เข้ามาเป็นมือที่สามนั่นแหละ
จากนั้นพ่อกับนายทนงก็มีปัญหามาเรื่อย
ถึงขั้นเคยชกต่อยกันในวัดก็มี
พระท่านไล่ออกจากวัดทั้งหมดเลยนะ
บอกไม่ต้องมาทำงานในวัดแล้ว
นายธนงมือแทงนี่เขาเป็นสับปะเลอนะในวัดนะฮะ
พ่อกับแม่ก็เลยต้องมาเช่าห้องอยู่ด้วยกันข้างนอกวัด
พ่อก็ต้องไปทำงานที่อื่นเพราะทำงานที่วัดไม่ได้
ส่วนแม่ก็พักอยู่ที่ห้องเช่านะไป
ไปมานะพ่อเนี่ยส่วนแม่ก็อยู่ที่ห้องเช่า
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้คือวันที่วัดจัดงานทอดกระถิ่นนะครับ
ลูกชายบอกว่าอยากจะให้พ่อกับแม่แล้วก็นายทนงเนี่ย
เคลียร์ปัญหากันให้จบจบ ไม่อย่างนั้นมันไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วนะ
ปัญหามันไม่จบ ตอนเคลียร์กันตอนแรกเนี่ยคือพ่อกับแม่คุยกันสองคนก่อนนะ
นายทนงคนก่อเหตุยังไม่มาจากนั้นนายทนงเนี่ยมาถึงนะ
ก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวอีกแล้วมีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
ลูกชายบอกว่าตอนที่ชกต่อยกันเนี่ยเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยชักมีดออกมาจะแทงพ่อนะ
แล้วก็แทงใส่เข้าไปเนี่ยโดนทั้งลำตัวแล้วก็ศีรษะด้วยก็พยายามเข้าไปแย่งมีดนะ
มีดเนี่ยตกไปอยู่นะข้างล่าง แล้วก็ลูกชายเขาบอกเขาก็หยิบมีดขึ้นมาเพื่อ ขู่ให้นายธนงเนี่ยหยุดนะครับ
แต่ตอนนั้นพ่อก็ถูกแทงไปหลายแผลแล้วตอนนั้นพ่อก็ล้มลงไปต่อหน้าต่อตา
แม่ก็พยายามเข้าไปช่วยพ่อนายธนงเนี่ยไปคว้ามีดกลับมาได้อีกแล้วก็ฟันเข้าไปเนี่ยโดนแม่เจ็บไปอีก
ก่อนที่นายทนงเนี่ยจะวิ่งหนีไปทางด้านหลังวัดช่องลมนะฮะ แล้วมีดเนี่ยตกทิ้งอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
คือทางลูกชายยืนยันว่าตัวเขากับน้องชายเนี่ยไม่ได้เข้าไปรุมนายทนงนะ ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องวิวาดกันสองคนแล้วนายทนงเนี่ยชักมีดออกมาแทงใส่เขา
เรื่องนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เหมือนจะคุยกันอยู่เหมือนจะคุยไม่เข้าใจกันครับก็พยายามบอกให้พ่อตัวพ่อผมที่อารมณ์ร้อนอยู่ใจเย็นลงเรื่อยๆครับ
ก็ ถามแม่ถามแม่แบบให้ได้ยินทั้งทั้งคู่ว่าเออว่าแม่จะเลือกใครอะไรเงี้ยผมก็ไปร้องขอครับว่าเออกลับมาหาพ่อได้ไหมให้โอกาสพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ลูกชายบอกอยากให้พ่อกับแม่เนี่ยกลับมาคืนดีกัน
สุดท้ายพอนายธนงมาถึงเมื่อวานนี้ก็เลยมีเรื่องมีราว
แล้วก็พ่อก็เลยถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราไปที่ห้องเช่านะฮะ
ทางฝั่งผู้ตายเขามาเช่าอยู่หลังจากต้องออกมาจากวัด

นี่นะฮะจักรยานยนต์ของผู้ตายยังจอดอยู่นะครับ
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้
ก่อนจะเกิดเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
นายอำนาจผู้ตายขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าทางเข้าห้องเช่า
ก่อนที่ลูกชายเนี่ยจะมาเรียก
บอกให้พ่อไปที่วัดหน่อย ก็ตามที่ลูกบอกบอกอยากให้พ่อเนี่ยไปเจอแม่
เพราะว่าพอพ่อไม่ได้ทำงานที่วัดต้องไปทำงานที่อื่น
อยู่บ้างไม่อยู่บ้างวันนี้รู้ว่าพ่อกลับมา
ก็เลยอยากให้พ่อไปเจอแม่ไปเคลียร์ปัญหากันนะฮะ

เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
นายอำนาจมานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้านนะแต่ไม่ได้เมานะ
ก็ดื่มไปแล้วก็ปรับทุกข์เกี่ยวกับปัญหาครอบครัว
ที่เขาถูกแย่งคนรักไป ทีนี้พอเขาไปที่วัด
แล้วถูกแทงตายเนี่ยเจ้าของร้านขายของชำบอก
พอรู้ข่าวก็ตกใจมาก เพราะความจริงนายอำนาจ
เขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริง ส่วนผู้ก่อเหตุคือ
นายทนงเป็นคนเงียบ นี่คือนายอำนาจผู้ตายนะฮะ
แต่ทางเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าก็ไม่คิดหรอกว่า
มันจะมีเหตุทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเท่าที่ทราบนะ
ปัญหามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนสองเดือนนะครับ
แต่มันเริ่มมาเป็นปีแล้ว โดยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ทางฝั่งนายอำนาจผู้ตายเขาเริ่มระแคะระคาย
ว่าภรรยาของเขาคือสุมนทาเนี่ยจะไปมีความสัมพันธ์อะไรกับ
นายทนงหรือเปล่าทั้งสาม คนทำงานที่วัดเดียวกัน นะฮะครอบครัวนั่นแหละ จะไปตกลงจะไปตกลง อะไรเงี้ย
จากนั้นทั้งคู่ก็คือนายทนงกับนายอำนาจก็มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันมาตลอด
จนกระทั่งเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยหนักข้อถึงขั้นชกกันในวัด
เจ้าอาวาสก็เลยไล่ทั้งสามคนออกจากวัด
คือไม่ต้องทำงานที่วัดแล้ว ทำให้นายอำนาจเนี่ย
เขาต้องพาลูกพาเมียมาเช่าห้องอยู่นอกวัดนะฮะ
แล้วก็ต้องไปทำงานอยู่ที่แม่กรองสมุทรสาครต้องหางานทำ
ขณะเดียวกัน สุมนทาเนี่ย กับทางคนก่อเหตุคือ
นายทนง เขาได้กลับไปทำงานที่วัดเหมือนเดิม
ทีนี้มันก็เลยทำให้สุมนทากับนายทนงเนี่ยเขาก็ยิ่งใกล้ชิดกันอีก
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ นายอำนาจเนี่ยกลับมาที่ห้องเช่าที่ราชบุรี
ลูกเขาเลยอยากให้พ่อเนี่ยเคลียร์กับแม่
ก็เลยพาพ่อกับแม่มาเจอกันหน้าโบสถ์ที่วัดเพราะมีงานกระถิ่นอยู่
แล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น ทางฝั่งของพ่อของคนก่อเหตุนะครับ
พ่อของนายธนงนะฮะ บอกว่าความจริงแล้ว
เป็นคนฝาก สุมนทาอดีตภรรยาของผู้ตายนะ
ซึ่งปัจจุบันเป็นแฟนลูกชายเนี่ยเข้าไปทำงานที่วัดนะ
ผู้ตายด้วยผู้ตายนี่ก็มาทำงานที่วัดด้วยเมื่อตั้งแต่อู้นู่นน่ะยี่สิบปีก่อน
ซึ่งธนงลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ก่อนแล้วทำงานที่วัดช่องลม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อบอกว่านายธนงลูกชายก็สนิทสนมกับทางฝั่งผู้ตาย
กับ นางสาวสุมนทาที่เป็นคนเจ็บนะเขาก็สนิทกันสามคนนี่แหละ
แต่พ่อไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาสนิทกันขนาดไหน
หรือว่าทนงลูกชาย จะไป แ อบคบมีความสัมพันธ์อะไรกับ ทาง สุมนทาหรือ เปล่า ไม่ก็ ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย เขา มีงานศพ แล้ว
พ่อบอกพ่อไม่รู้ รู้แค่ว่าหลังจากที่ลูกเนี่ย
เลิกกับเมียเมื่อสิบปีก่อนนะลูกชายมีมีลูกอีกคนนึงนะ
ลูกก็ใช้ชีวิตอยู่ ที่วัด แล้วก็มีเพื่อนสนิทคือสองคนนี้ มันไม่น่าที่จะ
ไม่เลยไม่ค่อยได้พูดกัน อืมรู้ไหมว่ากับผู้หญิงนี่เขาอาจ
ไม่ก็ทำงานด้วยกันอย่างนี้
เขามีงานศพเขาก็ทำศพ
ทำรัตนาศิลป์อะไรต่ออะไรนะ
เสียใจมากเลยครับเนี่ย
มันไม่น่าที่จะต้องไปฆ่าแกล้งกันหรือทะเลาะกันนะ
เรื่องทางคดีนายธนงมือแทงตอนนี้ก็มามอบตัวแล้วก็ถูกฝากขังไปแล้วนะฮะ

ส่วนศพของนายอำนาจถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลราชบุรีนะฮะ

ส่วนนางสาวสุมนทาตอนนี้ก็เจ็บหนักยังอยู่โรงพยาบาล
เหตุฆ่ากันตายมันก็สะเทือนใจมากพออยู่แล้วนะคะ
แล้วจุดเกิดเหตุคือที่วัดคือที่หน้าโบสถ์แบบนี้ค่ะ
หน้าโบสถ์เลย โอ้โหนะคะ